พาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟกันหน่อย

วัยรุ่นเขาอาศัยงานบุญบ้างไฟเป็นสนามรบ

คือแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือผู้หญิง

ขึ้นคร่อมจิกหัวตบกันในงานบุญบ้างไฟ
ไม่แคร์สายตาของคนที่ไปร่วมงานแม้แต่น้อย

เห็นไหมไอ้ฝั่งไกลก็ผู้หญิงอีกคู่นึง

เสียงเพลงเขาก็ยังมีงานบุญบ้างไฟกันอยู่ไอ้คนเที่ยวก็เที่ยวไปนะ

นะฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์วัยรุ่นผู้หญิงทำร้ายร่างกายกันกระโดดถีบชกต่อยจิกหัวตบกันเอาหัวโขกพื้นกัน

ชาวบ้านตำรวจเข้าไปแยกนะ

เออนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานบุญบ้างไฟหมู่บ้านบัวหลวงตำบลเหล่าอำเภอทุ่งเขาหลวงที่ร้อยเอ็ดครับ

นะฮะก่อนที่คลิปนี้จะถูกนำไปแชร์ในโซเชียลมีคนเข้าไปแสดงความเห็นเยอะแยะมากมายนะครับ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับไปยังหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
นะก็ไปถามเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไง
นะก็มีนางสาวสวยนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิปเล่าให้ฟังเลย
วันก่อนเนี่ยเธอกับเพื่อนอีกสองคนไปร่วมงานบุญบ้างไฟในหมู่บ้าน
แน่นอนงานบุญบ้างไฟมันก็จะมีคนต่างหมู่บ้านแต่มันกลายเป็นคู่อริมาเจอกัน
เป็นคู่กรณีพอดีเลยเออเป็นคู่กรณีก็ไปเจอกันแล้วก็คำเมนต์กันขึ้น
จนเกิดการท้าทายว่าตบกันไหม ตัวตัวไหมอะตบกันไหมอะแบบเนี้ย แต่อีกฝ่ายไม่กล้าลงมือ เออเอาสิ
อีกฝ่ายท้าแต่ไม่กล้าลงมือ แต่เธอเลยเข้าไปหาเรื่องก่อน
คือสนองให้ มาแต่ไม่กล้าลงมือเลยเริ่มก่อน เออก็ท้า
ก็เลยเริ่มก่อนสุดท้ายถูกอีกฝ่ายรุมครับเพื่อนเธออีกสองคนก็เข้าไปช่วยก่อนที่ชาวบ้านจะเข้าไปห้ามนะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังบอกด้วยว่าระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยโทรศัพท์มือถือเธอหล่นนะ
แต่ว่าถูกอีกฝ่ายหยิบไปแล้วก็ปิดเครื่องเอาไปเลย
เธอก็ติดตามจนเจอแล้วก็ขอคืนกลับมาได้ในที่สุด

แล้วที่นี่ก็เลยมาพ้อกันมื้อวานนั่นล่ะค่ะ
แต่ที่นี่ใครแบบว่าเขาแนมเขาก็ว่ากูมีปัญหาอย่างกับมึง
ไม่ถามหนูสิก็เลยว่าขึ้นกูขึ้นมาให้จักรุ่นอายรุ่นใหญ่แน่
ว่าอย่างนี้ไหมค่ะที่เขาอายเขาก็เลยว่าเดียวบอ
ว่าเดียวที่นี่มันบ่พากันเปิดดักเทือมันก็เลยแลนใจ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
รุ่มหมู่หนูก็เลยรุ่มซอยกับแบบซีซอยกันนี่แหละค่ะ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

หนูบ่ย้านไผ

เดียวบอยังไงตัวตัวไหม

คือเมื่อกี้คุณกิติศัพท์ถามไงว่าพ่อแม่ว่าไงใช่ไหม

ถูกต้องนะฮะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพทุ่งเขาหลวง
พร้อมกับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วย
ก็เอาไปให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้หญิงวัยรุ่นคู่กรณีสามคน

ตำรวจก็นำตัวนางสาวสวยกับเพื่อนไปสอบปากคำ
แล้วก็สุดท้ายต้องเชิญผู้ปกครองมาคุยกัน
เจรจาให้ยุติเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เนื่องจากว่าผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายเดินทางมาไม่ครบทุกคน

พนักงานสอบสวนก็นัดมาใหม่อีกครั้งนะครับ
ในวันนี้แหละนะฮะก็ไปสอบประคำทั้งสองฝ่าย
พบว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะกันทั้งคู่
ต้องดูว่าเดี๋ยวพ่อแม่มาครบแล้วจะว่ายังไงนะ เวลา